มาเฮฮากันต่อในขอตอบตลาดแตก
บุกกันถึงหน้าร้านเลยล่ะครับ
พ่อค้าแม่ค้าร้านต่อไป
เตรียมตัวกันให้ดีนะจ๊ะ

สามคน

ทัน

ขายดิบขายดีนะลูก

เออมา

แล้วทำไมถึงมาที่นี่เพราะมันเหลืออยู่
ร้านเดียว ร้านเดียว

เจดีที่ตั้งอยู่
ตรงวงเวียนกลางถนนก่อนมาตลาดน้ำ
หรือที่พวกเราชาวอยุธยาเรียกว่า

แม่แกทำงี้ เหมือนกับแบบไหนลองสิ
ไม่ทันได้พ้นที่ฟันแกหรอก

เจดีวัดสามปลื้มเมื่อกี้
ตรงยอดมีปล้องกี่ปล้อง

หมดเลย ไม่รู้ แสดงว่าคุณรู้

รู้ เอามอบ เลย เมื่อกี้ตอบถูกรับไปเล

แม่ค้าร้านนี้เขาแซ่บจริงครับ

แค่สีผมก็สะดุดตาแล้วล่ะครับ
ปกติพี่ขายอันนี้เหรอ ไม่ทำสปาปลาแล้วก็พอดีว่าชอบทำสีผมใช่ไหมลูกค้าเข้ามาว่าพี่ทำสีผมที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยมาขายไปเลย เบื่อ

สปาปลาอยู่ทำสีไปด้วย ว้าวเขาซื้อไป ทำเอง หมาย ถึงว่าให้ไปทำเองที่บ้าน นี่นี่สีจากประเทศอะไรคะ อังกฤษเหรอ แต่คนที่อังกฤษเขาจะมีฮิตทำสีผม กันเนาะ อังกฤษค่ะ ใช่ ค่ะ
เอาอย่างนี้ในฐานะที่พี่ก็ต่อสู้ชีวิต

ถ้าวันหยุดก็เยอะหน่อยวันธรรมดาก็มาเรื่อยๆค่ะ เอาละ

พี่คะถามคำถามเลยค่ะพี่ลิง
ถ้าพี่ตอบถูกรับไปเลย หนึ่งพัน บาท

ร่อยไหม อร่อยเสียบ เขาบอกใช้เสียบ

อร่อยมากเลยอะแม่ค้าแซ่บมาก มีผัวเป็นอังกฤษ

คุณมารู้ได้ไงคุณเป็นเมียเขาเหรอ เปล่า

แล้วร้านนั้นเล่าให้ฉันฟัง อะ

ดอกไม้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือดอก
อะไรอะที่เขากินกับน้ำพริกได้ ดอกส โหน่ใช่ไหมดอกสโหน่ค่ะ ดอกส นั่นแหละนั่นแหละ ดอกอะไร

ตอบอย่างนี้ก็ได้ดิหนึ่งพัน
ดอกสโหน่เนี่ยเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด

เมื่อครั้งพระเจ้าอูทองทรงตั้งเมืองขึ้นใหม่
ทรงเลือกชัยภูมิที่จะตั้งพระราชวัง
และทรงเห็นว่าที่ตำบลหนองสโนนเหมาะสมมาก
ดอกสโหน่ก็ออกดอกเหลืองอารามมากมาย
ดังนั้นดอกสโนเนี่ยจึงถือได้ว่าเป็นดอกไม้ประจำ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองล่ะครับ

แล้วคนรับเขาก็มีความสุขเนอะ

ยิ่งพี่นะร้านที่พี่เคยไปด้วย

เงินเราด้วยไง แต่ความสนุกของเราไม่ได้จบแค่นี้ ยังมีต่อในช่วงหน้า บอกแล้วว่าพวกเราจัดเต็มทุกช่วง ครับ ครับ

ช่วงนี้นะครับคือช่วงที่จะใช้ความสามัคคีของคนในชุมชน
ใช่ เพื่อร่วมแรงร่วมใจกันนะครับมาเล่นเกมพิชิตเงินราง
วัลนะครับ เพื่อนำมาพัฒนา ชุมชน ของเรา พร้อ พัฒนาชุมชนของตัวเอง
ได้หรือไม่ได้ อะไรหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง